นี่คือแผลนะครับบนร่างกายของผู้หญิงอายุสี่สิบเจ็ดปี
หลังถูกไฟคลอกทั้งร่างกายครับเนี่ยฮะดูสภาพ
จนไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับนอนติดเตียง
โอ้โหรักษาอาการที่แสนสาหัสเช่นนี้ กันจอมพลังครับ
โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าหญิงดังกล่าวผู้หญิงดังกล่าว
ถูกแฟนที่คบหาใช้น้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาครับ
ส่วนอาการตอนนี้ไม่สามารถขยับตัวหรือใช้ปากเคี้ยวอาหารได้เพราะว่าเจ็บแผลมาก
ล่าสุดช่วงสายที่ผ่านมากันจอมพลังนะครับไปกับนางรุ่งทิวาสุดแดน
รองอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว
ท่านลงพื้นที่ชุมชนร่วมพัฒนา สามสิบสาม ซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด เขตบางเขน
ไปเยี่ยมไปดูอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บครับ เธอค่อยเล่าความรู้สึก
นะครับบอกว่าต้องทนทรมานกับบาดแผลทั้งร่างกายและจิตใจ
อย่างที่ผมนำเรียนไปไงฮะนะครับ
แล้วก็รู้สึกเห็นใจครอบครัวที่ต้องเสียเวลามาดูแลเธอครับ
ตอนนี้ทรมานเพราะว่าจะกินอะไรไม่ได้มันยึด
อยู่ตรงปากแล้วก็ตรงคอมันจะมีแห้ง
แห้งมันก็จะแทงลงคอหอย
มันฉีกแล้วตรงขวา ตรงคอด้านขวา
พอน้ำเหลืองมันไหลมันก็จะแสบ
นอนไม่ได้เจ็บจนหลับ
พี่สาวของผู้เสียหายเนี่ยเล่าบอกว่า
น้องสาวโดนทำร้ายช่วงเดือนเมษายน
ปีนี้ครับเมษายนที่ผ่านมา
ทุกวันต้องทำแผลนานครั้งละสอง
โมงกว่า ส่วนการรักษาแพทย์แนะนำให้ผ่าตัดเอาเนื้อส่วนที่ นะฮะส่วนอื่นนะนะ คือหรือว่าหนังเทียมนะมาปลูกที่บาดแผล ซึ่งอาจใช้เวลารักษานานกว่า สอง ปีครับ แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยกว่า สาม ล้านบาท ครอบครัวกังวลมาก แล้วที่สำคัญคือไม่รู้จะหาเงินจากไหนฮะ
พอมามาระยะหลังเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเขานานมากๆเข้าเนี่ยความเจ็บปวดมันก็เริ่มเริ่มเริ่มทวีขึ้น และอีกอย่างหนึ่งหมอเขาก็เคยบอกแล้วว่าอย่าให้พบกับการติดเชื้อ ถ้าพบกับการติดเชื้อเมื่อไหร่ ตรงนี้ก็คือมันจะเหมือนกับแบบการรักษามันก็จะ มันจะไม่ได้ประสิทธิภาพเหมือนอย่างในขณะนี้
คือหมอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คือคุณก็ไปดูมาว่า คุณพร้อมหรือยังในการที่จะ
สำหรับผู้ก่อเหตุนะครับสารท่านมีคำพิพากษา
จำคุก สามสิบสาม ปี สี่ เดือนฐานพยายามฆ่า
แต่สิ่งที่ตามมาคือผู้ได้รับบาดเจ็บต้องทนทุกข์ทรมานจากบาดแผล
แล้วครอบครัวก็ต้องดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายยัง
ด้านกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อ
หากผู้ใจบุญรายใดสนใจจะบริจาคช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บสามารถโอนเงินนะฮะ
เข้าบัญชีลูกชายที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ได้นะครับ
คุณผู้ชมลองแคปเอาไว้นะฮะถ้ามีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือกันนะครับ